ก่อนหน้านี้ก็จิ้นกันในกองถ่ายนี่แหละจิ้นไปจิ้นมาคบกันเองเลย
แล้วก็คบกันมาสี่เดือนแล้วด้วยนะคะสำหรับสาวแก้มบุ๋มแล้วก็ขุนชานนท์นั่นเองค่ะ
วันครบรอบที่ผ่านมาเขาบอกเลยว่านักแสดงสาวก็รออยู่เหมือนกันนะว่า
จะมีเซอร์พรงเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
แค่พาไปทานข้าวก็น่ารักดีแล้วนะคะส่วนสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้
พอกองทัพสื่อมวลชนถามว่าเรียกกันว่าแฟนได้ยังอะ
แก้มบุ๋มก็เขินอยู่เหมือนกันนะคะว่าคำตอบจะเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวไปฟังแก้มบุ๋มเองดีกว่านะจ๊ะ

จริงเขาหวานมากกว่าเราอีกเราแบบยังแบบห้าวมากกว่าอะไรอย่างนี้
ณตอนนี้นะคะณตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคเป็นสิ่งแบบโอเคเขาน่ารักอะไรอย่างนี้
คือเราไม่ต้องแบบไปเช็คอะไรเขาเขาก็แบบบอกเราอยู่แล้ว
เขาสนิทกับพ่อค่ะสนิทกับคุณพ่อก็โอเค
เข้าทางถูกเหลือคุณแม่คุณแม่ยังก้ำกึ่งอยู่
แม่ห่วงแม่อยากให้ลูกโสดตลอดเวลา
ถ้าเขาผ่านแม่ไม่ได้ก็แสดงว่าเขาก็อยู่ไม่ได้
เพราะว่าคุณแม่ของแก้มบุ๋มเนี่ยค่อนข้างจะห่วงลูกสาว

ถ้าเกิดว่าใครได้เคยติดตามรายการหลายรายการก่อนหน้านี้เนี่ย
แก้มบุ๋มเวลาพาไปที่บ้านเนี่ยก็จะเจอคุณพ่อคุณแม่โอ้โหตามประกบเลยนะฮะ
เพราะด้วยความว่าลูกสาวเขาสวยไงคุณนะคะแล้วก็น่ารักด้วย
แต่ว่าเจอกับขุนเนี่ยเข้าทางถูกแล้วไปเข้าทางคุณพ่อ
ล่อมคุณพ่อได้เสร็จเดี๋ยวจะไปตะล่อมคุณแม่ต่อ

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าขุนชานนท์เนี่ยเจ้าชู้อย่างนั้นเจ้าชู้อย่างนี้
แต่แก้มบุ๋มเนี่ยออกมายืนยันนะว่าเฮ้ยตั้งแต่คุยกันมาเนี่ย
ไม่เห็นจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเลย
เดี๋ยวรอดูกันว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองได้หรือเปล่านะคะ